เมื่อวันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเราเพิ่งรายงานข่าวที่ไปบุกทลายคนที่เป็นหมอกระเป๋า
แต่นี่ฮะ อุทาหรณ์คนอยากใหญ่โอ้ โหแล้วเป็นกล้วยบนหัวผมเลยเนี่ย อ่า
อยากเจ้าโลกใหญ่คุณผู้ชม สุดท้ายเขาเนี่ยฟังเพื่อนมาอีกทีนึง ครับ
ทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะใช้อันนี้นะทำจริงฮะใหญ่จริงฮะ
สักพักเน่าฮะต้องไปหาคุณกันจอมพลังเลย
คุณกันทัศน์พงภัยบูลเวศครับหรือว่าคุณกันจอมพลังนี่
มาพร้อมกับในธรรมอายุห้าสิบสองปีไปเจอแพทย์เฉพาะทางระบบทางเดินปัสสาวะ
ไปรักษาเลยไปรักษาอาการอวัยวะเพศบวมอักเสบแล้วมันใกล้เน่าคุณผู้ชม อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะในธรรมเขาไปให้เพื่อนฉีดสารเข้าอวัยวะเพศ
ต้องเบลอไว้หน่อยนะคุณผู้ชมจะ upsize นั่นแหละเพิ่มขนาดอยากใหญ่เหมือนเพื่อน ครับ
ใหญ่จริงครับแต่ใหญ่เพราะว่าเจ้าโลกมันบวมอักเสบ เขาก็เจ็บปวดรวดร้าวปวดแสบปวดร้อนทรมานเลย น้อย
นี่คือตอนส่งภาพให้คุณกันนะนะ คุณธรรมก็บอกว่าเขาเป็นช่างก่อสร้างอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง อืม
ทีนี้ได้ยินเพื่อนเพื่อนที่แคมป์ก่อสร้างเนี่ยเขาคุยกันเรื่องเพิ่มขนาดน้องชายว่า เนี่ยเขาไปเรียนมาไปร่ำเรียนมาวิชาจากในคุก ครับ
ใช้ยาหลอดสี ฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวในคุกเขามีสอนวิชาอย่างนี้เหรอ เออ แล้วพี่ เออเหมือนจะมีนะ มีจริงมีจริงเรื่องแบบนี้

เป็นวิชาไม่ดีวิชาแบบอะไรก็ไม่รู้ตำราไหนก็ไม่รู้
ฝังมุกมั่งผ่าหัวเบ้นบ้างอะไรอย่างนี้เขาจะมีกันละออกมาจากในนั้น
แล้วที่คุณทำเขาไปฟังจากเพื่อนมาคือเขาใช้ยาหลอดสีฟ้าๆอะไรก็ไม่รู้นะ ฉีดเข้าไป อืม

เพื่อนบอกทำไม่ต้องกลัวไม่เป็นอันตราย
คุณธรรมก็เลยตัดสินใจเอาว่าเพื่อนฉีดให้หน่อย

เอาครีมในหลอดไปต้มจนตัวยากลายเป็นน้ำแล้วก็ฉีดเข้าไป
ซึ่งจริงแล้วยาในหลอดนี้มันคือยาใช้ภายนอก
สำหรับรักษาแผลผู้พองติดเชื้อ
ไว้รักษาสิวรักษาน้องอะไรแบบนี้
คุณธรรมเขาก็บอกนะคุณผู้ชมบอกว่าตอนแรก
ของเขามันใหญ่ขึ้นจริงผ่านไปสัปดาห์หนึ่งเฮ้ย
มันบวมแล้วล่ะมันบวมอักเสบอักเสบแล้วล่ะ
เริ่มรู้สึกว่าน่าจะเน่าแล้ว
ก็เลยไปหาหมอครับหมอบอกค่ารักษาครึ่งแสนนะคุณทำ

แถมเพื่อนที่เป็นคนฉีดสารเข้าไปยังจะมีหน้ามาบอกอีกนะทำเอ้ยต้องตัดทิ้งแล้วล่ะ
เฮ้ย เออ คุณธรรมก็เลยกลัวครับอยากรักษาให้มันหายก็เลยมาหาคุณกันครับ อืม
มันไม่เหมือนที่เราคิดนะครับ เพราะว่าเราคิดว่าเออถ้าเราฉีดไปแล้วมันจะ มันจะ ออกมาแบบสวยออกมาแบบว่าใหญ่แล้ว
อายครับพูดถึงเรื่องอายแต่มัน
แต่มันดีกว่าต้องเสียไปใช่ไหมครับ
มันไม่รู้จะยังไงแล้วครับมันสุดท้ายแล้วครับ
โอ้เห็นใจคุณทำเหมือนกันนะ
ผมเห็นใจคุณกันนะของแกก็ไม่ใช่

คุณหมอบอกคุณทำทำใจดีนะ

ใช่แต่ต้องรอให้สารที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันหยุดไหลก่อนครับ
เออต้องรอถึงหกเดือนเนี่ย

ไอ้สารที่ฉีดเข้าไปมันจะมันจะหยุดไหลออกมา
หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอบอกต้องทำการตัดต่อ
ไม่ใช่ตัดนะตัดต่อนะ
ไม่ได้ตัดทิ้งนะตัดต่ออวัยวะให้มันเข้ารูปทรง
ไม่แนะนำให้กรีดออกก่อนเพราะอาจจะทำให้เน่าได้ครับ
คุณหมอเขาก็เตือนมาด้วยถ้าต้องการจะเพิ่มขนาดเนี่ย
ไปปรึกษาแพทย์ไม่ควรฉีดกันเอง
เพราะหากเกิดการติดเชื้อเนี่ยเดี๋ยวมันจะบวมเน่าติดเชื้อ
หรือว่าอักเสบรุนแรงถึงขั้นเป็นมะเร็งได้เลยนะ

ไม่รู้ทำไมถึงต้องอยากทำเนอะ
เขาก็มีความคิดที่อาจจะถูกบอกมาแล้วเชื่อ

เออ หรือบางคน อาจจะแล้วเจอเพื่อนพูดอย่างเงี้ยเนาะ

แต่เล็กมากจนไม่สามารถจะทำกิจกรรมทางเพศได้

มันต้องไป เขามีศัลยกรรมนะหมอทำให้นะ

อันนั้นคือตามแพทย์ตามตำราเลย